คุณผู้ชมคะอันนี้ก็เครียดชาวบ้านเครียดเลยเซ็งมากบอกเอือมระอาจริง
วัยรุ่นเป็นแก๊งเลยนะคะปาระเบิดเสียงดังกึกก้องอยู่หน้าวิทยาลัยเทคนิคสามคืนติด
ก็เลยต้องถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานบอกโอ้โหยังกับสงครามทำไปทำไมเดี๋ยวลองดูค่ะ
ตีกันนะครับหน้าวิไลครับประจำ อู้ยิงกันแล้วโว้ยโอ้ยิงกันแล้วโว้ย โอ้ โอ้ จำครับ

ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วลากมีดไปแล้ว
น่ากลัวมากนะน้องคิงคุณผู้ชมถ้าเราเป็นชาวบ้านแถวนั้นทำยังไง
สะดุ้งเลยนะถ้ากำลังหลับปั้งปั้งปั้งแบบนี้
และสามคืนติดจนเพื่อนบ้านชาวบ้านแถวนั้นบอก
ขอถ่ายภาพเก็บไว้หน่อยเถอะว่าจะทำยังไงดี
ทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากจะบันทึกภาพเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
เนี่ยค่ะหลายสิบลูกกึกกล้องดังเต็มไปหมดแล้วไม่ได้มีแค่เสียงปลาระเบิดปิงปองนะคะ
เสียงเหล็กเสียงขวดแก้วเสียงตะโกนท้าทาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำสองพฤศจิกายนก็ประมาณสักห้าทุ่มแล้วแหละ
ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ถนนหน้าวิทยาลัยเทคนิคนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
แล้วแถวนั้นมีบ้านคน มีหอพักนักศึกษา
คนแถวนั้นบอกว่าจะเอายังไงดีเนี่ยมันเดือดร้อนมาก
ตำรวจต้องแก้ปัญหาให้นะปล่อยไว้ไม่ได้นะ
อย่างคุณอุ้มค่ะเล่าให้ฟังว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้
มาปลาระเบิดปิงปองทุกคืน ตั้งแต่ก่อนเปิดเทอม
แล้วพอเปิดเทอมมาก็ปลาระเบิดปิงปองต่อ
ที่นับนับได้คือหลังเปิดเทอมเนี่ยนะสามคืนติดแล้วสองเอ่อ
ช่วงสี่ทุ่มห้าทุ่มมา บางคืนเนี่ยมากันสี่ห้ารอบ โอ้โห
ถามว่าแล้วปาระเบิร์ตใส่ใครทะเลาะกับใครมีปัญหาอะไรตีกันหรือเปล่า

อีกหนึ่งประเด็นคือ โรงพักอยู่ใกล้ๆนิดเดียวเองอะ
โรงพักอยู่ห่างไปแค่กิโลเดียว
ถามจริงตำรวจไม่ได้ยินเหรอไม่เห็นเหรอ
แก๊งวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันเป็นกลุ่ม
เสียงดังตุ้มเนี่ยไม่ได้ยินไม่เห็นเลยเหรอ
พอแจ้งตำรวจ ตำรวจมาก็อ้าวไม่มีใครแล้ว
ไปหมดแล้ว ไปหมดและไม่รู้จะจับใคร
นายประเวทพ่อค้าขายผลไม้หน้าวิทยาลัยค่ะ
บอกว่าไอ้กลุ่มที่ก่อเหตุเหมือนกับมาสร้างอิทธิพลสร้างบารมี

ทั้งที่ไม่ได้มีคู่อริไม่ได้ทะเลาะอะไรกับใคร
เหมือนแบบพร้อมจะมีเรื่องนะมาข่มขู่เอาไว้ก่อนแบบนี้ค่ะ
นี่สงสารลุงกวาดขยะมากวาดทุกเช้าเลยอะ

น่าจะให้พ่อแม่มันมาเห็นบ้างนะทำเรื่องความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเนี่ย
ใครจะกล้าออกมาดูแล้วเราอยู่ข้างในแต่เรานอนหัวตกหมอนเลยมันไม่ใช่ยิง
มันน่าจะเป็นระเบิดนะเพราะว่าพื้นมันสั่นออกไปหากิน
บางทีก็กลับบ้านมาสี่ทุ่มห้าทุ่มเราจะกลัวโดนลูกหลงสักวันหนึ่งเนี่ย
โดนยิงเป็นอำมพลึกอมภาษณ์ใครจะหาเลี้ยง
ตำรวจเขาก็รู้ว่ามีเรื่องทุกคืนอะทำไมเขาไม่แอบมาดูมั่ง ใช่ไหม นี่น่ะอะไรนะสถานีตำรวจอยู่แค่ตรงเนี้ย
สร้างความให้คนอื่นเขาเกรงอะครับให้วัยรุ่นเหมือนกับเจ้าถิ่นประมาณนี้ครับ
แต่แต่ทั้งหมดเนี่ยไม่ไม่เกี่ยวกับเด็กวิไล ไม่เกี่ยวกับเด็กวิไลครับ
คำถามก็คือกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุใช่เด็กที่วิทยาลัยนี้หรือเปล่า
หรือเป็นนักศึกษาที่อื่นแล้วมาก่อเหตุหน้าวิทยาลัยแห่งนี้
เพื่อโชว์พาวโชว์อิทธิพลอะไรอย่างนี้นะ
นายธงชัยอำพิมอาจารย์ฝ่ายปกครองวิทยาลัยเทคนิคนางรองบอกว่า
เมื่อคืนขี่รถผ่านก็เห็นแล้วแหละเห็นกลุ่มควัน
เห็นตอนที่วัยรุ่นเขาก่อเหตุกันไปเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยเตือนเด็กที่อยู่หอของวิทยาลัยว่าให้รีบเข้าห้องพักนะ

เนื่องจากเด็กวัยรุ่นที่มาก่อเหตุเป็นนักเรียนนักศึกษาที่อื่น

เป็นนักเรียนนักศึกษาที่อื่นแล้วมาก่อเหตุหน้าวิทยาลัยเทคนิคนางรอง
พอเป็นเด็กข้างนอกเป็นเด็กที่ไม่ได้เรียนไม่ได้ไม่ใช่เด็กวิรัยอย่างเงี้ยครับมันมันมันเกิน

ผู้ปกครองมาทำความเข้าใจฝากวัยรุ่น ทุกคนที่เรียนหรือไม่ได้เรียนอะไรก็แล้ว
แต่เหตุการณ์อย่างนี้มันมันไม่ดีอะครับเพราะว่าถ้าโดนจับ
โดนอะไรมาหรือผู้ปกครองก็ต้องเดือดร้อนยิ่งจะ
ถ้าเป็นเยาวชนเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันยิ่งแต่ทำให้ผู้ปกครองเขาเดือดร้อนแล้ว ล่าสุดนะคะพลตำรวจตรีรุธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พร้อม
ตำรวจที่เกี่ยวข้องร่วมกันจับกลุ่มวัยรุ่นชายได้ทั้งหมด สิบสอง คนค่ะ แล้วยังอายุน้อยๆกันอยู่เลยคุณผู้ชมคะ
ถึงสิบเจ็ด เป็นเยาวชนรถจักรยานยนต์หกคันมีมีดสองเล่ม
ก็จะเชิญผู้ปกครองมาร่วมหาแนวทางในการแก้ไขนะคะ
ส่วนใหญ่ผู้ปกครองบอกว่าไม่รู้เลยจริงว่าลูกหลานมีพฤติกรรมแบบนี้
ไม่เคยรู้เลยคืออยู่บ้านก็คงจะเป็นคนดี
พอออกนอกบ้านปั๊บ ออกนอกบ้านเป็นอะไรก็ไม่รู้
สาเหตุเป็นความคึกขนองค่ะอยากจะสร้างอิทธิพลค่ะ
ตามความคิดความเชื่อของวัยรุ่นสร้างอิทธิพลอะไรอย่างนี้
แล้วก็ตำรวจบอกจะเอายังไงกันดีผู้ปกครองต้องช่วยดูนะ
จะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ก็จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอีกนะคะ
ก็มีการแจ้งข้อหานะคะทำให้เกิดเสียงขึ้นโดยไม่มีเหตุอันควร
ทำให้ประชาชนตกใจเดือดร้อน
ข้อหาเรื่องของการพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและความผิดตามพรบจราจรนะคะ
เช่นไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีใบอนุญาตขับขี่
แต่อย่างที่บอกค่ะทั้งหมดเป็นเยาวชนอายุสิบสี่ถึงสิบเจ็ดปีเท่านั้นค่ะ
อายุยังน้อยกันอยู่เลยนะครับ